ยังอีกหนึ่งเรื่องราวที่สร้างรอยยิ้ม
แล้วก็เสียงหัวเราะให้กับชาวโซเชียลเป็นอย่างมาก
เดี๋ยวจะพาไปดูกับศึกสังเวียนเดือดของ

โอ้โหมันสู้กันสนุกสนาน

เสียงก็มาเนอะ
ลิงอุรังอุตังนะไม่ใช่ใบตองอุรังอุตัง
เดี๋ยวจะไปดูกันว่าศึกนี้ใครชนะครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ศึกสังเวียนอูรังอุตัง
งานนี้เนี่ยเดิมพันกันด้วยกล้วยและศักดิ์ศรีของอูรังอูตังเกาะห้อง
เป็นการเจอกันระหว่างฝ่ายน้ำเงินเพลินจิตอำมหิตไม่เบา
และฝ่ายแดงพร้อมแห่งฤทธิ์สิทธิ์เข่าแหลม

ชกก็ต้องขอเช็คอุปกรณ์กันก่อน
ฟันยางกระจับใส่แล้วนะเอ้าไหนดูหน่อยสิ
มาตีข้าทำไมล่ะเนี่ยอุ้ย
อ้าวยกที่หนึ่งเริ่ม
เอาละครับฝ่ายแดงเดินหน้าเดินหน้าแทงเข่า

หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ้าว
ระฆังดังหมดยกพักให้น้ำครับ
ยกที่สองเริ่มฝ่ายน้ำเงินไม่รอช้าขอเก็บคะแนนก่อนเอา
ฮุกซ้ายตามด้วยขวาอัปคัตเอาเข่าซ้ายเข่าขวารัว
รัวแบบนี้อ้าวแล้วส่งต่อความอำมหิตแบบแพ็คคู่แบบแพ็คคู่
ส่งต่อความอมหิตแบบแพ็คคู่แบบนี้เอ้าเฮ้ย

หมดยกครับเข้ามุมพี่เลี้ยงมา
ยกที่สามเริ่มอ่าต่อยต่อยแล้วก็เตะเตะแล้วก็ต่อยต่อยเตะต่อยเตะแทงเข่าจระเข้ฟาดหางเข้าให้

นับแล้วครับหนึ่ง สองสามสี่
สิบอ้าวไปไม่กลับหลับไม่ตื่นแล้วล่ะครับ
ฝ่ายน้ำเงินเพลินจิตอำมหิตไม่เบาเป็นฝ่ายชนะไป
แม่แพทย์สนามอยู่ไหนครับขอเชิญหน่อยครับ
อ้าวมันขาดเห็นไหมล่ะนั่นนะโอ้ย

คุณเลยทำไมรู้ภาษาขนาดนี้
ดูความแสนรู้สิครับนี่โอ้โหนี่ไหว้ครูหรือเอาหัวโขกก็ไม่รู้
ตีกันมั่วตัวไปหมดแล้ว อันนี้คือต่อยมวยหรือมวยปล้ำ

มากเป็นเรื่องเป็นราวมีตัวละครหลากหลายมากเลยคุณ

สนุกสนานเฮฮาแบบนี้ไปกันที่จังหวัดกะบี